เกี่ยวกับการตามหาโทรศัพท์มือถือที่ทำตกไว้บนรถแท็กซี่นะครับ

แต่โชเฟอร์แท็กซี่บอกว่าไม่ได้เอาไป
น่าจะเป็นผู้โดยสารคนต่อไปที่หยิบไปมากกว่า

นี่เป็นคลิปเหตุการณ์บางช่วงบางตอน
ระหว่างที่ผู้เสียหายได้อ้างว่าถูกโชเฟอร์แท็กซี่รายหนึ่ง
ขโมยโทรศัพท์มือถือของเขาไป
โดยในคลิปจะเห็นว่าการเถียงกันไปมานั้น
จับใจความได้ว่าโชเฟอร์แท็กซี่นั้น
ยืนยันไม่ได้เป็นฝ่ายขโมยไป

ทีมข่าวเดินทางไปยังบ้านของโชเฟอร์แท็กซี่รายนี้
เพื่อหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
แต่เมื่อทีมข่าวเดินทางไปถึง
ก็ไปเจอกับโชเฟอร์แท็กซี่ที่ถูกกล่าวหา

โชเฟอร์คนนี้จะรีบขับรถออกจากบ้านทันที

ได้สั่งห้ามทีมข่าวบันทึกภาพใดทั้งสิ้น
แต่ยังโชคดีที่คนในระแวกใกล้เคียง
กับบ้านของโชเฟอร์แท็กซี่รายนี้

แต่ยังคงต้องขับรถแท็กซี่เพื่อหาเลี้ยงครอบครัว

ทุกคนในบ้านต่างแสดงความบริสุทธิ์ใจ

เพราะหลังจากที่เก็บรถแท็กซี่ที่บ้าน
ก็ไปพบกับเคสโทรศัพท์ตกอยู่ที่เบาะหลัง
โดยไม่มีโทรศัพท์ของคู่กรณีตกอยู่
แต่ถ้าว่าฝั่งของนายอนุวิทย์กมลสิริวัฒน์
หนุ่มที่อ้างว่าถูกโชเฟอร์แท็กซี่ขโมยโทรศัพท์ไปนั้น

ว่าหากโชเฟอร์แท็กซี่มีเจตนาที่จะคืนโทรศัพท์แต่แรก
ก็น่าจะรับสายและรีบนำโทรศัพท์มาคืน
แต่นี่กลับไม่รับสายแถมปิดเครื่องหนี
ส่วนการบุกไปที่บ้านโชเฟอร์แท็กซี่นั้น

ได้มีการนำโทรศัพท์ของเขาไปจริงหรือไม่
แต่เมื่อไปนั้นก็ยิ่งทำให้มั่นใจว่า
โชเฟอร์แท็กซี่เจตนาขโมยอย่างแน่นอน

ดันไปอยู่ในกระเป๋าเป้ของโชเฟอร์แท็กซี่คู่กรณี
ตามไปถึงที่บ้านเขาเลยลาดพร้าวร้อยสามสิบ
แล้วก็ไปถึงเนี่ยเขาตกใจเวลาเจอผมเลย
แล้วเขาก็เหมือนแบบว่ารีบเหมือนจะดุ่มเข้าบ้าน
ผมก็เรียกเขามาก่อนว่าเนี่ยนี่รถลุงใช่ไหม

คือคือผมยอมรับนะว่าผมเหมือนบุกลุก
เพราะว่าผมกลัวว่าถ้าเขาเดินเข้าบ้านไป

เขาบอกว่าเขาบอกปกติเขาพูดกูมึงกับผมนะ
เขาบอกกูเก็บได้กูก็คืนอยู่แล้วเขาพูดแบบนี้
เรื่องนี้ดูเหมือนว่าจะยังคงไม่จบลงอย่างง่ายดาย
เพราะทั้งสองฝ่ายยังคงให้การขัดแย้งต่อกัน

เรื่องทั้งหมดทางตำรวจได้มีการลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว
ที่สน.สายไหมสำหรับความผิดเกี่ยวกับการลักทรัพย์

ขณะนี้อยู่ระหว่างการรอทางผู้เสียหายทั้งสองฝั่ง
ที่จะตัดสินใจว่าจะมีการดำเนินคดีหรือไม่
เช่นเดียวกับฝั่งของแท็กซี่ที่ถูกกล่าวหา
ก็เตรียมที่จะดำเนินคดีฐานบุกรุก
และความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
จากกรณีที่นำภาพและคลิปไปโพสต์ในโซเชียลมีเดีย
ขณะที่ฝั่งของกรมการขนส่งทางบก
มีรายงานมาว่าได้รับเรื่องดังกล่าวที่เกิดขึ้นแล้ว

จะเรียกโชเฟอร์แท็กซี่มาตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไป
กิตดาราบรื่นถ่ายภาพ ณัฐพงษ์เรียบสันเทีย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน